คดีแรกเขาเรียกว่าโจแล้วกันหรือว่าวัยรุ่น
ในเมืองกรุงเก่าหรือว่าพระนครศรีอายุทยา
เขาก่อเหตุไปไล่ยิงกาดของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่ขับรถไปทำงานต่อที่ร้านข้าวต้ม
เสียชีวิตเลยนะครับกระสุนเนี่ยสองนัดเข้าที่ศีรษะนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่สะเทือนใจคือแม่ของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
เขารู้ว่าถูกปองร้ายมีการเอาน้ำไปล้างเท้าแม่ก่อนทำงาน
แต่ว่าก็ไม่รอดนะครับนี่คือสภาพของรถเก๋ง
ซึ่งด้านหน้าพังเสียหายกระจกหน้าแล้วก็ข้างคนขับ
ทั้งสองข้างแตกระจายบริเวณที่พงหญ้า
ริมทางคู่ขนานสายเอเชียครับปากทางเข้าหลังตลาดแกรน
ที่ตำบลธนูอำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยานะครับ
ภายในรถเนี่ยก็ไปพบคนขับรถ
ก็คือไปพบศพของนายวรวิทย์โภษา
ฉายายักษ์ครองเพลงอายุ ยี่สิบแปด ปี
สภาพถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่คิ้วขวา
หนึ่งนัดกระสุนไม่ทะลุและอีกนัดกระสุนเข้าที่ขมับขวาทะลุไปที่ด้านซ้ายเลยครับ
ส่วนเอวของผู้ตายมีมีดพกอยู่หนึ่งเล่มแล้วก็ตกอยู่ในรถอีกหนึ่งเล่ม
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนทราบว่ายักษ์ครองเพลงนะฮะเป็นกาดของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ริมถนนโรจนะตำบลคานหามและยังเป็นกาดร้านข้าวต้มโต้รุ่งย่านตลาดแกรนด้วยครับ
คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับมีวัยรุ่นทะเลาะกันที่ร้านข้าวต้ม
ครองเพลงเนี่ยก็เข้าไปห้ามแล้วก็ชกต่อยกันกับวัยรุ่นแล้วก็มีการประกาศจะล้างแค้นกัน
คืนต่อมาครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แหละครับพยายามจะดักทำร้ายแต่ไม่พบตัว
กระทั่งเช้ามืดวันนี้ยักษ์ครองเพลงขับรถออกจากสถานบันเทิง
เพื่อไปดูแลความปลอดภัยกันต่อที่ร้านข้าวต้มซึ่งเป็นที่ที่สองในการทำงาน
จึงถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่ยิงกระสุนเข้าศีรษะสองนัดครับทำให้รถนั้นเสียหลักพุ่งชน
เสาไฟข้างทางล้มทั้งต้นเลยครับ ขณะที่นางบังออนโพสาแม่ของยักษ์คลองเพลงก็ระบุนะครับว่า
ลูกชายรู้มีคนปองร้ายกันอยู่ก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยได้เข้าไปกราบขอพรด้วยการเอาน้ำเนี่ยไปล้างเท้าแม่
แล้วก็ไปอาบน้ำให้กับตัวเองเพื่อความเป็นสิริมงคล นะฮะส่วนตัวได้ขอให้ลูกชายเลิกทำอาชีพนี้
แต่ว่าสุดท้ายลูกชายก็มาถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวครับ